ฝ่ายผัวไปขอเงินเมียขอเงินหน่อย
เมียบอกไม่มีไม่ให้อยากได้ไปป้นเอาเองสิ
ไอ้ฝ่ายผัวก็เอาได้บอกงี้ใช่ไหมประชดเลยไปป้นครับ
ป้นแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้เป็นโจรโดยสันดานะคุณผู้ชม
ไปบอกพนักงานผมมาป้น แล้วเดินไปป้นเลย
โอ้โจรสุภาพมาก เออเสร็จปุ๊บเอาเงินเสร็จปุ๊บปิดเก๊ให้เขาเรียบร้อยทุกอย่าง
แล้วเดินออกไปจากร้านเป็นโจรมารยาทดี อ๋อเป็นคนที่เชื่อเมียด้วย
เออที่เมียให้ไปป้นไงก็ป้นสินะฮะคนนี้คือนายสวโรธพัฒศรีอายุ
ตำรวจภูทรห้วยยอดจังหวัดตรังก็จับได้นำตัวไปที่ร้านที่เขาไปปล้น
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพช่วงบ่ายเมื่อวาน
เขาไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อสาขานาวง
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้ว
จากการสอบปากคำพนักงานร้านเขาบอกว่าคนร้ายพูดจาดีมาก

ไม่ได้ชมนะแต่เป็นคำให้การ
เพราะว่าเขาเดินไปปุ๊บเขาบอกว่าผมมาป้น
พูดจาแบบสุภาพอะนะแล้วพนักงานก็ไม่ได้ต่อสู้อะไร

แล้วก็พอได้เงินเสร็จปุ๊บปิดลิ้นชักให้เรียบร้อย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ออกจากร้านไปนะครับ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะ
ไปจอดอยู่ที่ร้านนะแล้วก็ถือไม้ยาวสักฟุตหนึ่ง
เข้าไปจี้ชิงทรัพย์ได้เงินจากพนักงานไปสามพันกว่าบาท
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปจนถูกตำรวจจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
ก็เป็นเงินสดก็บอกว่าสาเหตุที่ทำเนี่ย
ก็ผมไปขอเงินเมียแล้วเมียไม่ให้
แล้วเมียประชดผมบอกว่าถ้าอยากได้เงินก็ไปป้นเอาละกัน
ก็เลยประชดเมียก็เลยไปป้นจริงให้เมียแบบสาแก่ใจไปเลย
อย่างนั้นนะฮะสุดท้ายก็โดนจับเข้าคุกกันนะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินะนายคนนี้สาวโรธเนี่ย
มีคดีเรื่องของยาเสพติดติดตัวมาสองคดีนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดตรังแต่ว่าก็ไม่ได้มีเรื่องของคดีชิงทรัพย์ป้นทรัพย์อะไร
ตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธหรือว่าใช้อาวุธโดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
เพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าด้วยนะเพราะว่าตรวจสอบร่างกายก็เสพยามาด้วย
ก็โดนจับไปตามระเบียบนะครับ